มิโน่ถูกต้องดอมมันล้มล้ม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

กำลังทำแล้วล้มสิบสองคนได้รับบาดเจ็บดับอีกสองคุณผู้ชม

ไม่ใช่ก็เนี่ยสภาพเห็นป่ะฝนไม่มีเลยมาสักไม่มีสักหยด

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้นี่คือปั๊มหัวใจค่ะคุณผู้ชม
จังหวะนี้ช่วยคนงาน

เพราะว่าเสาไฟแรงสูงสิบสามต้นมันล้ม
เขากำลังติดตั้งเสาไฟใหม่อยู่
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตรงถนนวัดมหาโลก
ที่อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี
คนงานได้รับบาดเจ็บ สิบสอง รายเสียชีวิต สอง ราย
ที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นคนงานชาวลาวนะคะ

เพราะอะไรโดนเสาไฟล้มทับมา
พี่เบิร์ตดูตรงนี้เมื่อกี้เสาไฟแรงสูงด้วยนะ

แล้วเสาไฟมันสูงตั้งเท่าไหร่สิบสี่เมตร
เมตรแล้วล้มลงมาทับแบบนี้
คุยกับผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ผู้จัดการสำเริงภูมิมาก็ลงพื้นที่ไปจุดที่เกิดเหตุ
เพราะว่าพอได้รับรายงานแล้วต้องรีบไปดูเลย
บอกว่าตอนที่เกิดเหตุคนงานกำลังปีนเสาไฟจะติดตั้งเสาใหม่
ตอนที่ขึงสายไฟเหลืออีกแค่เส้นเดียว จู่
เสาก็หักดึงกันล้มไปเป็นโดมิโน่เลย
คนงานเองอยู่บนเสานึกภาพสิคุณผู้ชม
ตกมาดิ ตกลงมาแล้วโดนเสาไฟทับอะ
โอ๊ยได้รับบาดเจ็บเสียชีวิต
คนงานเนี่ยเป็นคนงานรับเหมามาจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอท่าเรือนะคะ
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบนะว่าเอ๊ะทำไมขึ้นไปอยู่บนเสาแล้วขึงเหลือเส้นสุดท้ายแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
มาแบบนี้อันนี้ตำรวจสพบ้านหมอนะคะ
ก็ดูแลเรื่องคดีนี้อยู่นะคะ